ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วโอ้โหครูกายแก้วเป็นที่พูดถึงอย่างมากคุณผู้ชมนะ
ตั้งแต่ติดสะพานแถวหน้าศาลอาญารัชดาจนมีการลำเลียงไปอัญเชิญไป
ไปตั้งอยู่ที่โรงแรมบาซ่า ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่า
เหมาะสมหรือไม่กับการที่คนไปบูชากราบไหว้แล้วโพสต์หาลูกแมว จะเอาไปบูชายันน่ะ อืมค่ะ
ทีนี้ก็ต้องถามถึงที่มาของท่านด้วย
เนี่ยสงสัยมากว่าคือความเชื่อนี้มาจากไหนที่ว่าจะเอาแมวไปบูชายัน
รู้ว่าเป็นอสูรเทพแล้วความเชื่อเกี่ยวกับแมวนี่มันยังไง
คือเราเห็นว่าคนไปบวงสวงพิธีบวงสวงเยอะมากเลยนะ
แน่นมากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตนะ
แต่ประวัติที่มาของท่านก็ต้องบอกว่ายังไม่ชัดเจน
ยังมีความคลุมเคลืออยู่
มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งในเฟซบุ๊คครับคุณผู้ชม
กลุ่มชื่อว่าลูกศิษย์ครูกายแก้วบรมครูผู้เรืองเวท
เขาโพสต์ไว้ว่าเขามีวิธีบูชาครูกายแก้ว
ใช้ลูกแมวที่หาได้จากกลุ่มหมาแมวหาบ้าน
เอาพวกนั้นแหละมาบูชายัน

เขาก็อธิบายว่าเพราะครูกายแก้วเป็นมหาบุรุษ
ที่มีจิตบริสุทธิ์สมควรใช้ของบริสุทธิ์มาบูชา
คุณผู้ชมฟังผมเล่าไปเรื่อยเนี่ย ใช้วิจารณญาณเยอะ
ใช้ความคิดความอ่านควบคู่ไปด้วยนะ
วิธีบูชายันก็คือใช้น้ำยาล้างห้องน้ำ
ผสมนมสดกรอกปากลูกแมว

อันนี้วิธีนี้มีแต่โบราณเลยเหรอ?
นั่นน่ะสิ น้ำยา ล้างห้องน้ำผสมนมสดเมื่อก่อนโบราณมีอะไรนะเอาอะไร ผสมอะไรนะ
เหรอ อันนี้เขาบอกโบราณกล่าวว่าโบราณนี่ชื่อคนหรือชื่ออะไร ครับครับ
โบราณกล่าวว่าแต่อันนี้เขาอ้างในกลุ่มนี้นะ
บูชายันครูกายแก้วด้วยสิ่งไม่มีวิญญาณ
ดังนั้นหมายความว่าต้องใช้สิ่งมีชีวิตสิมาบูชายัน
เรื่องนี้นักข่าวฟังพวกเราฟังคุณผู้ชมฟังหลายคนน่าจะสงสัย
ทีมข่าวเลยสอบถามไปยังผู้ดูแลองค์ครูกายแก้ว
ว่ามันจริงเหรอให้บูชายันด้วยวิธีนี้จริงเหรอ
เขาก็ให้ข้อมูลมาสั้นครับว่าการบูชายันด้วยลูกแมวเนี่ย
เป็นเรื่องเรื่องกุขึ้นมานะเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาจากกลุ่มที่ต้องการโจมตี
ต้องการทำลายศรัทธายืนยันเลยครูกายแก้ว
ให้คุณกับผู้ที่บูชา ที่เคยรายงานไปคือ ครับ
ให้ค้าขายดี การเงินดีเป็นเรื่องของธุรกิจไป ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นก็คือ
ครูกายแก้วเป็นใครอะ เป็นใครมาจากไหนอะ
ทางศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุครับอดีตปลัดสำนักนายก
และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กไว้
ตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วถึงครูกายแก้ว
อาจารย์ทงทองบอกแบบนี้ว่ามีการอ้างกันว่า
ครูกายแก้วเป็นครูบาอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ยังไม่เคยเห็นหลักฐานยืนยันได้แน่นอนว่า
มาจากไหนเล่าลือกันมาจากที่ไหน
อาจารย์ทงทองบอกผมยังนึกไม่ออกเลย
ว่าการไปบูชารูปปั้นอย่างนี้จะเป็นสวัสดิ์มงคลได้อย่างไร
สถานการณ์อย่างนี้คล้ายกับคนแต่โบราณที่พูดกันว่า
ผีป่าจะวิ่งมาสิงเมืองยิ่งนัก
ขณะที่ประธานมูลนิธิสยามนนทบุรีอย่างคุณโทนบางแคครับ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุชาติแล้วก็เป็นคนสั่งสร้างครูกายแก้วก็บอกว่า
ครูกายแก้วไม่ใช่ปีศาจอย่างที่คนตั้งคำถามนะ
ส่วนประวัติของครูกายแก้ว ทราบมาแบบนี้คุณผู้ชมลองฟังและพิจารณาลองตรองดู
มีพระทุดงไปทำสมาธิที่ปราสาทนครวัดนครธมกัมพูชา
และระหว่างทางกลับก็ผ่านจังหวัดลำปาง
ไปพบอาจารย์ถวิล มิลินทจินดาเป็นนักร้องเพลงไทยเดิมของกองดุริยางค์ทหาร
ก็เลยมีการมอบองค์ครูกายแก้วขนาดสองนิ้วให้มาบูชาไว้
จนมีชื่อเสียงและเงินทอง
หลังจากนั้น อาจารย์ทวินก็มอบให้กับอาจารย์สุชาติรัตนสุขมาบูชาต่อครับ
ส่วนรูปกายของครูกายแก้วเนี่ย คือไม่ได้เห็นตรง
ไม่ได้เห็นต่อหน้าไม่ได้เห็นในชีวิตจริง
แต่มีเพียงอาจารย์สุชาติที่เคยเห็นในนิมิตนะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นอาจารย์สุชาติก็เลยทำรูปปั้นองค์ปฐมขึ้นเป็นองค์แรกครับ

นี่ก่อนเข้ารายการคุยกับพี่ช่างทำผมของเราเนี่ย
คือเขาบอกว่าปกติที่เวลาไปบูชาเนี่ยก็จะเห็นไปบูชาด้วยน้ำหอมนะดอม

นี่ไงด้วยดอกดาวเรืองหรือดอกไม้เจ็ดสีแล้วก็หมากพลู
นี่คือที่รู้ก็คือรู้มาแบบนี้
ไม่ได้มีนะเอาสิ่งมีชีวิตเอาลูกแมวไปบูชายัน
เอาไปกรอกน้ำยาล้างห้องน้ำก็นมสดอะไรไม่มี

ส่วนบรรยากาศณที่ตั้งขององค์ครูกายแก้วครับ
เอาเมื่อคืนก่อนล่าสุดเลยนะเมื่อคืนนี้
คนก็ยังเดินทางมากราบไหว้กันอยู่
อาจจะไม่ได้เนืองแน่นเหมือนเมื่อสุดสัปดาห์

แม้ว่าจะมีการกั้นรั้วสแลนเขียวไว้นะ
เนื่องจากว่าเขากำลังก่อสร้างเทเสาทำโครงหลังคาไว้ครับ
คุณผู้ชมกรณีว่าถ้าเกิดมีฝนตกอะไรลงมา

ที่ทำไปเนี่ยเพื่อความเป็นสิริมงคล
ส่วนที่มีการอ้างว่าต้องฆ่าลูกแมวลูกหมาเพื่อบูชายัน
คนที่มาบูชาเขาก็บอกว่าไม่น่าเป็นเรื่องจริงนะ
น่าจะเป็นการสร้างกระแสในโลกโซเชียลครับ
ต่อให้เป็นเรื่องจริงเนี่ยพวกเขาก็ไม่เห็นด้วย

คุณผู้ชมเรานำเสนอเราไม่ได้ชี้ถูกชี้ผิด
แต่นำเสนอว่ามันมีความเชื่อและมีการโพสต์ในโซเชียลแบบนี้อยู่เหมือนกันครับ ค่ะ